ธานีค่ะคุณผู้ชมกู้ภัยเจองานยากนะคะ
มีชาวบ้านโทรแจ้งบอกว่าลูกหมาห้าตัวไปติดอยู่ในซอกกำแพง
ตรงนั้นเนี่ยน้ำท่วมขังด้วยงานยากแบบนี้กู้ภัยทำยังไงดูคลิปนี้ค่ะ
นี่นี่นี่สุดท้ายแล้วถึงขั้นต้องขุดดินบริเวณใต้กำแพงนะคะ
ตรงนี้น้ำท่วมขังค่ะหมาน้อยห้าชีวิตมันไปติดอยู่ตรงนั้นนะคะ
ต้องทุ่มทุนสร้างมากเลยอะมุดโครนลงไปแบบนั้นนะคะ
ชาวบ้านก็ให้กำลังใจค่ะลุ้นกันใจจดใจต่อนะคะ
จดใจจ่อใครรู้ไหมลุ้นที่สุดเลย ครับ
แม่หมามันเพิ่งตกลูกนี่แหละลูกมันห้าตัวนะคะ
ค่อยนะคะค่อยสุดท้ายแล้วพอได้ยินเสียงลูกหมา
แม่มันดีใจกระดิกหางเลยนะคะ
ส่งเสียงตอบกลับเลยอะเออรอดปลอดภัยแล้วนี่
ค่อยเอาขึ้นมานับซิครบห้าตัวไหม
ครบทุกคนถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยโล่งค่ะ
ดีใจนะคะ สุดท้ายแล้วเอามันมาห่อตัว

มันหนาวไงรอดปลอดภัยทั้งห้าตัวเลยนะคะ